งั้นเดี๋ยวนะ ไปดูอีกคู่หนึ่งดีกว่าที่สถานะยังคงคลุมเครือมากก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่ารานีขั้นกว่าขั้นสุดอะ อ่า
คือจำได้ไหมเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาพี่เวียค่ะเขาหอบลูกโป่งไปเซอร์พงเซอร์ไพรส์สาวเบลล่า
แต่ว่าพี่เวียเนี่ยเขาเปิดใจแล้วนะ
เบลล่าเป็นสาวคนที่เขาสนิทที่สุด
แล้วก็ขอเดินหน้าทำคะแนน

ล่าสุดมาฟังสาวเบลล่ากันบ้าง

ค่ะแล้วก็ประทับใจแบบสุดเลยนะคะ
เบลล่ายอมรับด้วยว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นมุมโรแมนติก
ติกที่ได้เห็นพร้อมกับทุกคนจากพี่เวียเหมือนกัน
และแม้ว่าเวียจะเดินหน้าทำคะแนนมากมายขนาดนี้
แต่เบลล่าก็ยังคงยกสถานะพี่ชายที่สนิทที่สุดให้ตามเดิม
โดยเบลล่าจะให้เหตุผลว่าอะไร

โย๊ยยย
ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรก็พี่เขาก็เซอร์ไพรส์แหละค่ะก็แบบ
เหมือนไปแอบเตรียมกับเพื่อนสนิทหนู
ขออนุญาตคุณแม่เข้าไปจัดที่บ้าน
พอกลับบ้านมาเจอก็แบบ เปิดประตูออกมา

เหมือนพี่เขาชอบพี่เขาก็เลยแบบอยาก
ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่ะ จริงๆทำเซอร์ไพรส์อย่างนี้เราบ่อยไหมคะ

ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะก็น่ารักดีค่ะ
ก็ยังเป็นพี่ชายอยู่ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่จะเรียก
ไม่นะพี่เขาก็โอเคก็ตอนนี้มันก็มันดีแบบนี้ของมันอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกเลยมันดีแบบนี้ของมันอยู่แล้วอะ
คุณไม่ต้องทำเสียงแบบนี้
คือดูเบลล่าตอบคำถามเธอมีความเขินนะ
ดิฉันว่าเธอก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นเหมือนกันแหละ
เพราะเราไม่ค่อยเห็นมุมโรแมนติกจากพี่เวียเท่าไหร่ปกติเป็นแบบขาโหดขาร็อกนิดนึง
ไม่รู้ว่าคราวนี้เนี่ยขี่มอไซค์แล้วก็ถือลูกโป่งมาเองด้วยหรือเปล่า
สำหรับคู่นี้เขาใช้คำว่าอะไรคนพิเศษใช่ไหม
เบลล่าบอกเรียกอะไรก็เรียกไป
เออแล้วแต่คุณคุณเลยนะคะ เมื่อไหร่จะใจอ่อน